ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมยังจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวที่ตำรวจกับออย ไปกวาดล้างจับกลุ่มสินค้า
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับผู้บริหารของผลิตภัณฑ์ไปแล้ว เนี่ยฮะไปโอ้โหเยอะแยะไปหมดเขามีหลากหลายรูปแบบนะสินค้าของเขา ค่ะ ใช่ค่ะ
เคยมีการเชิญดาราไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมหลายท่านเหมือนกันหลายคน
ว่าเอ๊ะคุณไปรีวิวบอกว่าดีแบบนั้นดีแบบนี้ใช้แล้วเห็นผลแบบนั้นแบบนี้เนี่ย
คุณมีข้อมูลตรงไหนยังไงคุณไปรับรองมาตรฐานให้เขาทั้งที่
คุณได้ตรวจสอบไหมว่ามันผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเป็นความผิดเหมือนกับโฆษณาด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือว่าเกินจริงอะไรแบบนี้ไง
เพราะว่าผลิตภัณฑ์มันไม่ได้แบบโอ้โหขนาดนั้น
แล้วทีนี้จะต้องถูกดำเนินคดีไหม

วันนี้มีการแถลงของตำรวจครับพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่รับผิดชอบดูแลคดีนี้
แถลงร่วมกับทางออยนะครับโดยเพศรัชกรประพลอางตระกูล
ที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ซึ่งเป็นเครื่องสำอางอาหารเสริมที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐาน
โดยระบุว่าจากการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะครับ
มีดารามีเน็ตไอดอลทั้งหมดณขณะนี้สิบสามคนที่ต้องถูกแจ้งข้อหา
และให้มารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน
ระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามมิถุนายนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
วันนี้ตำรวจเขามีนี่เลยฮะแผนผังเลยว่าสิบสามคนนี้มีใครบ้าง
แต่ว่าวันไหนใครมาเนี่ยคงจะได้เห็นหน้าเห็นตากันอย่างชัดเจน
รู้ชื่อรู้นามสกุลอย่างชัดเจน
วันนี้เขาก็มีเป็นลักษณะเหมือนกับตัวย่อออกมา
แต่ก็ควานหากันไม่ยากหรอก
มีอย่างเช่น ดาราที่เป็นดาราชาย อักษรจอจาน
เน็ตไอดอลนางสาวจอจานนางสาวสอเสืออะไรอย่างนี้

ก็ทางพนักงานสอบสวนนะครับบอกว่าได้รวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนแล้ว
ได้แจ้งข้อกล่าวหาในความผิดตามพรบเครื่องสำอางพ.
ข้อหาโฆษณาเครื่องสำอางใช้ข้อความที่จะก่อให้เกิดความเข้าใจผิด
เกี่ยวกับเครื่องสำอางระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

อันนี้เป็นส่วนของดารากับเน็ตไอดอลสิบคน
แล้วก็มีความผิดตามพรบอาหารพศสองห้าสองสองข้อหาโฆษณาคุณประโยชน์
คุณภาพสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จมีสามคน
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับรวมเป็นสิบสามคน นะ ค่ะ
ล็อตนี้นะแต่เขามีคนอื่นที่ยังตรวจสอบอยู่อีก
อยู่ระหว่างการประสานทำงานร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
เพื่อดำเนินการยึดทรัพย์มาชดใช้ให้กับผู้เสียหาย
เบื้องต้นยึดทรัพย์ไปแล้วมูลค่าสิบเก้าล้านบาท
ซึ่งท่านที่คิดว่าเป็นผู้เสียหายจากกรณีนี้นะครับ
เอาข้อมูลไปขอรับเงินคืนได้ติดต่อทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้เป็นคดีตัวอย่างลดการหลอกลวงและนำสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานออกจำหน่าย
ส่งผลเสียต่อผู้บริโภคเนื่องจากการผลิตสินค้าใดโดยเฉพาะอาหารเสริม
ต้องผ่านการรับรองและขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอย่างถูกต้องเท่านั้น
พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าดาราเน็ตไอดอลพิธีกรศิลปินต่างที่รีวิวสินค้า ก็ต้องถูกตรวจสอบ
และถ้ามีความผิดก็ต้องถูกดำเนินคดี
เพราะต้องร่วมรับผิดชอบต่อสังคม
ต้องทำให้ประชาชนมีความปลอดภัย
ทางคณะกรรมการอาหารและยาได้พิจารณาแล้วนะครับว่ามีกลุ่มศิลปินดารากระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าของกลุ่ม
บริษัทเมจิกสกินจำนวน สิบสาม รายนะครับสำหรับผู้เสียหายนะครับ ก็ขอให้ไปแจ้งความแล้วก็นำหลักฐานเนี่ยนะครับ ไปที่ปปงนะครับ เพื่อดำเนินการขอเฉลี่ยทรัพย์ที่อายัดไว้จำนวน สิบเก้า ล้านบาทนั้นคืน

ผู้เสียหายไปที่ปปงนะฮะค่ะ
มันเริ่มต้นตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วเลยนะคะ
มีการโฆษณาเกินจริง หลอกให้หลงเชื่อ ครับ
กินแล้วขาวใสไม่แก่ต้านอนุมูลอิสระ
แต่ปรากฏว่าพอคนไปกินแล้วเนี่ยมันมีผลข้างเคียง
สั่นใจสั่นคอแห้งนอนไม่หลับ
ก็เลยเริ่มต้นเรื่องด้วยประเด็นนี้นำมาซึ่งการตรวจสอบ
ทีนี้พอไปตรวจสอบเลขออยไม่ได้ไม่มีออยนะ
มีเลขออยแต่เป็นเลขออยปลอม แล้วสินค้าไม่ตรงกับฉลาก
ซึ่งตอนนั้นดาราหลายคนที่รับรีวิวก็บอกว่า

ใช่ดาราบอกว่าอ้าวก็ดูที่กล่องมันมีออยแล้วไง
ก็เห็นว่ามีออยมีเลขออย.
แต่สุดท้ายพอไปตรวจสอบเลขออยมันไม่ตรง
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าแล้วเขามีหน้าที่ต้องไปตรวจสอบเหรอ
หรือบางทีเข้าไปในเว็บไซต์สแกนนู่นนี่นั่นมันก็ขึ้นนี่

นำมาซึ่งการตรวจสอบว่าบางทีไปขออนุญาตออย.
ว่ามีส่วนผสมหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วผ่านออย.
แต่พอมาผลิตจริงเพิ่มส่วนผสมห้าหก

ก็เลยกลายเป็นว่าพอกินแล้วมีผลข้างเคียง
แต่เอาเป็นว่าตำรวจบอกว่าสิบสามคนนี้
ที่ต้องมารับทราบข้อหาตามหมายเรียกเนี่ย
อันนี้ชัดเจนแล้วว่า

จะผิดไม่ผิดก็มาชี้แจงทางคดีกับตำรวจ
นักร้องหญิง นักร้องหญิงนอนเนร ดาราหญิงนางสาวพอพาน
ดีเจชายชื่อย่อนายวแหวนดาราหญิงนอหนูออ่าง
ดาราหญิงนอนหนูหอหีบเน็ตไอดอลชื่อดังทอทง
ดาราหญิงชื่อย่อรอเรือเน็ตไอดอลหญิงนางสาวชอช้าง
แล้วก็นักร้องชื่อดังชายนายกอไก่
มีตัวย่อหลายคนที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์แล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคือนักข่าวไปถามนะคะมีดาราสาวชื่อย่อรอเรือ
รอเรือ รอเรืออะนึกออกไหมคะ

ไม่ต้องถามคุณภาคภูมิคุณภาคภูมินึกไม่ออกแน่ๆ
ย่อรอเรือคุณแจ๊กกะรีนบอกว่าคุณก้อยรัชวินชื่อจริง ไง ชื่อจริงเขารัชวิน
ใช่ค่ะแล้วก็ไปคุยกับเธอมานะคะเธอตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองไปฟังดูค่ะ
คือก้อยเพิ่งลงเครื่องมาก็เลยไม่แน่ใจค่ะ

ก็คงต้องว่าตามคดีกันไปแต่คิดว่า คิดว่า เท่าที่ก้อยได้คุยกับตำรวจในครั้งที่แล้วเนี่ย
ตำรวจได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าอาจจะมีการไต่สวนเพิ่มนะคะ
เพราะว่าเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีใหญ่มากก็คิดว่าเราเราบริสุทธิ์ใจ
แล้วเราเองก็เราก็ไม่ได้หลบหนีคือตำรวจเรียกมาหรือใครเรียกมา
เราก็ออกมาชี้แจงในในมุมของเราใช่ค่ะ อ่าค่ะ
แต่ทั้งหมดที่ตำรวจเขาเรียกมาสอบถามสอบปากคำเบื้องต้นตอนแรกเลยเนี่ยคือห้าสิบสี่คน ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี สิบสาม คน อยู่ในระหว่างการพิจารณาแจ้งข้อหา ยี่สิบสี่ คน
อีกสิบเจ็ดคนจะเป็นในส่วนของข้อหาเรื่องของโฆษณาสรรพคุณสินค้า
โดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้เปรียบเทียบปรับไปบ้างแล้ว